เขาว่ามีเหตุการณ์แปลกระหว่าง ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปถ้ำนาคา
แล้วเกิดอาการแปลกตัวสั่นส่งเสียงร้อง
ไกด์อาสาถ้ำนาคาค่ะต้องจับตัวแล้วก็ให้สวดมนต์เลย
นะโมพุทธายะ พูดสิคะนักเที่ยวช่วยกันพูด

คุณดูนะคะเห็นไหม
นี่ค่ะนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่ง
เกิดอาการแปลกขณะที่ไปเที่ยวอยู่ที่ถ้ำนาคา
ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบที่ถ้ำนาคาที่หลายคนรู้จักกันเนี่ย
คือตรงอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาลนะ
ไกด์อาสาพามาบริเวณทางเข้าเมืองลับแหล่

ไม่หยุดเลยจนเพื่อนกับไก๊เนี่ยต้องเข้าไปพยุงตัว
ท่ามกลางความตื่นตนกตกใจของนักท่องเที่ยวคนอื่น
คือต้องบอกว่าถ้ำนาคาเนี่ยคนขึ้นไปเยอะ
แล้วหลายคนเห็นแบบนี้ตกใจค่ะคุณ
ไกด์อาสานะคะเมื่อกี้ที่เราเห็นภาพเนี่ย
มาทุบหลังสาวนักท่องเที่ยวคนนี้
แล้วก็บอกว่าให้พูดตามท่องท่องเลยอะ
ก็คือท่องบทสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิ

ใช่นั่นแหละของหลวงปู่ดูนี่แหละ
คือให้หญิงคนนี้ท่องตามท่องตามไปด้วย

จากนั้นนะอาการของหญิงคนนี้เริ่มดีขึ้น
แล้วคลิปเนี่ยก็ตัดไปเลยคุณ
นักท่องเที่ยวที่เขารวมทริปกันไปตอนนั้นน่ะ
ระบุข้อความบอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้นที่

สำหรับถ้ำนาคาเนี่ยชาวบ้านก็มีความเชื่อกันอยู่แล้วว่า

ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินด้วยเหตุผลที่ว่า
บริวารของพญานาคผู้ครองเมืองบาดาน
ไปมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับมนุษย์
และเมืองบาดานที่พญานาคและบริวารอาศัยอยู่ก็คือ

ในจังหวัดบึงกาฬปัจจุบันนั่นเอง
อันนี้หลายคนน่าจะเคยฟังตำนานกันมาบ้างแล้ว

เมืองบังบดหรือเมืองลับแหล่

แล้วเขาก็เกิดอาการแปลกแบบนี้ขึ้นเลย เออ
ก็เป็นเรื่องลี้ลับอีกเหมือนกันค่ะนะคะ